มาดูเรื่องนี้ หน่อยค่ะคุณผู้ชมชาวกรุงเทพเนี่ยน่าจะสบายใจได้ มากขึ้นนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เรานำเสนอข่าวว่ามีผู้ชายคนหนึ่งค่ะขับรถเก๋งตระเวนใช้คำนี้นะ ตระเวนไปตามจุดต่างๆไปงัดแงะขโมยบ้านของชาวบ้านเนี่ยนะคะขโมยทรัพย์สินภายในบ้าน บางบ้านเนี่ยได้ทรัพย์สินไปหลายรายการ หลักล้านบาทก็มี นะคะลครับอะฮะ อะฮะ ครับ อะฮะครับ่าสุดไปอีกแล้ว

เจ้าของบ้านที่ถ่ายคลิปไว้ก็ไม่ได้กลัวนะแต่ว่าเห็นไหมมือของคนเสื้อดำมือขวาเนี่ยมันเหมือนจะหยิบอะไรจาก เอวมา

คือโจรรายนี้ก็พยายามที่จะส่งสัญญาณไปแหละเฮ้ยมีปืนนะมีมีดนะ
แล้วก็ไล่เจ้าของไปไปไปไป พยายามจะหนี
ใช่แต่เจ้าของต้องบอกว่าใจเกินร้อยมากซึ่งถ้าเกิดว่าคิดในแง่ร้ายนะโจรรายนี้มีปืนจริงโอ้โหคุณระยะเผาขนเลยนะคะ
ถ้าเกิดว่าโจรรายนี้มันจะยิงจริงนะคะ
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมคือชาวเน็ตบอกว่าเห็นแล้วเนี่ยเสียวแทนเจ้าของบ้านแล้วเจ้าของบ้านไล่ไปแบบนี้นะคะ
จับได้ไหมนะตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวเล่าต่อค่ะแต่ชาวเน็ตบอกว่าเป็นห่วงเจ้าของบ้านเหลือเกินนะคะ
คือใกล้ตัวคนร้ายเกินไปอะค่ะซ้ำร้ายเนี่ยคนร้ายมันยังลักษณะคือเอามือไพ่หลัง
เหมือนเอาปืนออกมาข่มขู่หรือมีดอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดว่าไม่หลบเนี่ยอาจจะถูกทำร้ายร่างกายได้นะคะ
แต่ว่าสุดท้ายเจ้าของบ้านเขาก็ต้องใจดีสู้เสือแล้วค่ะถ่ายคลิปไปถอยไปถ่ายคลิปไปถอยไป
แล้วถามว่าจังหวะนี้เนี่ยพยายามที่จะโทรเรียกตำรวจจับตัวได้เลยไหมไม่ค่ะ ครับ อ่าฮะ
สุดท้ายคนร้ายหนีไปได้นะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสายวันที่แปดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทราบชื่อภายหลังผู้ชายคนนี้คุณดูนะหน้าชัดมากนะฮะ
ตอนนี้คือ สี่เค น้อยเกินไป แปดเค และความชัดนะคะ ชัดเจนมาก ชัดเจนฮะ
ชื่อจริงก็คือพีรพงศ์ชื่อเล่นก็คือพีนามสกุลแทร่เสี่ยวอายุสามสิบเจ็ดปี

จตุจักรกรุงเทพมหานคร
แต่คุณคะทำร้อยครั้งไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จร้อยครั้งนะ
ขณะที่กำลังรื้อค้นทรัพย์สินอยู่ภายในบ้านนั้น
เจ้าของบ้านกลับมาเจอพอดีค่ะ
แล้วในพีคนนี้โจรรายนี้พยายามที่จะหลบหนี
เจ้าของบ้านไม่กลัวหรอกค่ะเดินเลยนะคะอ่า
ถ่ายคลิปแบบนี้ค่ะให้เราได้ดูกันนะคะ
แล้วจะบอกว่าคลิปนี้กลายเป็นกุญแจสำคัญและเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญ
ที่ทำให้ตำรวจนครบานสี่สามารถตามต่อได้ขยายผลต่อได้
คือตำรวจเขาก็ได้รับแจ้งเหตุก่อนหน้านั้นอยู่แล้วว่า
เข้ามาลื้อค้นทรัพย์สินเป็นคดีเก่ามาก่อน
ทีนี้เขาก็ต้องเฝ้าระวังว่าจะมีคดีเกิดขึ้นอีกหรือเปล่า
ทีนี้คลิปนี้มันเป็นหลักฐานพอดิบพอดีก็เลยเชื่อมโยงคดีกัน
เจ๋งมาก ปรากฏว่าไอ้คนนี้เคยไปก่อเหตุมาก่อนหน้านี้แล้ว
วีรกรรมแสบมากค่ะนะคะสุดท้ายค่ะจนมุมนะคะ
ตำรวจตามไปรวบตัวได้บริเวณซอยศูนย์วิจัยถนนพระรามเก้า
พร้อมกับอุปกรณ์ของกลางโดนฮิ้วปีกแบบนี้นะคะอุ้ยมันคนละคนกันเลยนะเนี่ย
อุปกรณ์งัดแงะต่างที่คนร้ายใช้ก่อเหตุกรอบพระเหลี่ยมทองนาฬิกา
โรเล็กซ์เงินเท่าไหร่คะ ค่ะเงินสกุลต่าง โอ้หลายแสนฮะ
ทะเบียนหกเล่มด้วยกันนะคะสำหรับผู้ต้องหาในพีคนนี้
รับสารภาพบอกว่าก่อเหตุลักษณะดังกล่าวมาแล้วนับกี่ครั้ง
ไม่ถ้วน ไม่ถ้วนค่ะจริงนะฮะนับครั้งไม่ถ้วน
บอกแบบนี้นะคะในหลายท้องที่ปลายเดือนตุลาคมที่ผ่านมา
ก็เคยไปก่อเหตุลักษัพบ้านหลังหนึ่งย่านหัวหมาก ครับ
ได้ทรัพย์สินไปหลายรายการใช่ วันที่ยี่สิบหกตุลาคม
ยี่สิบหกตุลาถูกต้องค่ะมูลค่าครั้งนั้นได้ไปเกือบล้านบาท
ครับ ได้พระเลี่ยมทองได้อะไรต่างเยอะเลย นะคะ
ใช่ทีนี้ก่อนหน้านี้ในพีคนนี้ก็เคยถูกจับกลุ่มในข้อหารลักทรัพย์
จะพ้นโทษออกมาแล้วก็ไม่มีงานทำ
ก็เลยหวนกลับมาก่อเหตุลักษัพอีกครั้งหนึ่ง
เพื่อหาเงินประทังชีวิตตำรวจก็เลยแจ้งข้อกล่าวหาคือลักทรัพย์ในเคหสถาน
แล้วก็ส่งตัวนายพีคอตกแบบนี้ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ครับก็เท่ากับก่อเหตุ ยี่สิบหก ตุลาคมแล้วก็ย่ามใจว่าได้ทรัพย์สินมาเยอะ
ก็จะมาก่อเหตุอีกครั้ง แปด พฤศจิกายนแต่ถูกเจ้าของบ้านถ่ายคลิปไว้ได้ก่อน
ตำรวจเชื่อมโยงคดีจับกลุ่มเลย
ก็เลยรู้ว่าสองเหตุนี้เกิดจากนายพีคนนี้แล้วก็คดีอื่นด้วย
ค่ะชาว กรุงเทพสบายใจมากขึ้น นะครับใช่นะครับ